เป็นโครงการลดแลกเหล้า

โมยจักรยานสองเดือนหกเจ็ดคัน

นี่คือหนึ่งในหก หนึ่งในเจ็ด

ถือไปดื้ออย่างนี้ก็คือเหมือนเป็นจักรยานของตัวเอง
แต่สุดท้ายแล้วเป็นโจรมาขโมยจักรยานไป
และมีผู้เสียหายเนี่ยเบื้องต้นหกคน
ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกอ๋อ ใส่หน้ากากก็ตามเถอะเห็นชัดฮะ
และสุดท้ายตามจับตัวได้ชื่อประกายแสงชมพูวิเศษอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เจอตัวยังรับสารภาพฮะตะเวนขโมยรถจักรยาน
ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ
และจะเลือกจักรยานที่แบบมีแบรนด์ที่มียี่ห้อหน่อย
เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ โอ้ยกองแก๊งกองแก๊งปล่อยไม่ได้
ขายไม่ออกฮะเลือกยี่ห้อที่มีแบรนด์จากนั้นมาก็เอาไปปล่อยเอาไปขาย
ได้เงินก็เอามาซื้อเหล้าดื่มทำแบบนี้เป็นประจำ
จนกระทั่งเข้าสู่ห่วงเวลาของโควิด สิบเก้า
พอเข้าห่วงเวลาโควิดสิบเก้าขโมยจักรยานแต่ไปขายไม่ได้
ร้านรับซื้อของเนี่ยเขาปิดฮะก็เลยเก็บจักรยานไว้ที่บ้าน
ไว้ที่บ้านขโมยนะยังคงทำหน้าที่ขโมยอยู่ตามปกติ
แต่พอได้ของกลางมาเอาไปปล่อยขายไม่ได้
คาบ้านอยู่ประมาณหกคันฮะสุดท้ายแล้วตำรวจก็ขยายผลไปตามจับตัว
พร้อมของกลางรถจักรยานหกคันแต่เข้าใจว่าจะก่อเหตุมามากกว่านี้
ดังนั้นใครเคยจักรยานหายมาชี้ตัวประกายแสงที่โรงพักเมืองร้อย
เป็นการด่วนตอนนี้นะฮะตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ฮะ